ล่าสุดเนี่ยแน่นอนครับผัวพันชื่อชัดเจนก็คือเมืองทองยูเนเต็ด
แต่ว่าสมาคมออกมาให้ข่าวเรื่องนี้นะครับว่ายังไงก็ต้องผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นตามกฎด้วยครับ
คือมันมีเรื่องของข้อกฎหมายอยู่นะครับโดยนายกรวีปริศนานันทกุลเลขา
ก็บอกนะครับว่ามีความเป็นไปได้นะครับสำหรับเรื่องของการซื้อขายทีม
ซึ่งการซื้อหุ้นของกลุ่มทุนจากต่างแดนเนี่ยทางสมาคมเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
แต่มองในเรื่องการพัฒนาเป็นหลักด้วยเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจริง
ก็จะทำให้วงการฟุตบอลไทยนั้นมีสีสันมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น
แต่หนึ่งประเด็นก็คือ ต้องไม่ผิดกฎหมายในไทยนะครับ
เพราะว่าเรื่องกลุ่มทุนต่างชาตินะครับการเข้ามาต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจน
ในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญสโมสรที่เปลี่ยนแปลงผู้ทำทีมหรือว่าเจ้าของทีมให้เข้ามาพูดคุยว่าคนที่เข้ามาทำทีมใหม่มีแนวทางในการทำทีมเป็นอย่างไร
อยากให้ทีมประสบความสำเร็จไหมและก็มีความยั่งยืนหรือเปล่าในการเข้ามาบริหารนะครับโดยต้องเข้ามานำเสนอแผนงานด้วยเพื่อป้องกัน
ลีกไทยจากผู้ที่อาจจะไม่ประสงค์ดีครับรวมถึงคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาทำฟุตบอลในบ้านเราแน่นอนนะครับการเข้ามาเนี่ย
กลุ่มทุนบางบางกลุ่มอาจจะไม่หวังผลนะครับในเรื่องของการพัฒนาทีมจริงจังไม่แน่นะครับนำเรื่องของการพนันเข้ามามันก็มีปัญหาเหมือนกัน
แต่ว่าแน่นอนครับกลุ่มของชีคมันซูเราเห็นอยู่แล้วนะครับจากการทำแมนซิตี้เขาก็จริงจังอยู่แล้วอยู่ที่ว่าการซื้อขายมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ต้องติดตามเรื่องของการดีลกันต่อไปครับ
ส่วนผลการจับสลากประกบคู่โตโยต้าลีกคัพนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ ประจวบ เอฟ ซี เจอกับโปลิสเทโรครับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับเจอกับหนองบัวพิชยะครับ
บีจีปทุมครับเจอกับเชียงรายแบงคอกเจอกับบุรีรัมย์นะครับโอ้เป็นคู่ใหญ่นะครับแบงคอกตัดบุรีรัมย์ครับแข่งขันวันพุธที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ